สามีภรรยาคู่นึงเขาทะเลาะกันบ่อยจนภรรยาทนไม่ไหว
หนีไปอยู่บ้านแม่ยายสามีก็เลยไปตามภรรยาที่บ้านแม่ยาย
แต่วิธีการไปตามของเขาก็คือขับรถพุ่งชนหน้าบ้านบ้านแม่ยาย
กระจกแตกถือปืนเดินเข้าไปในบ้านแม่ยาย
กระหน่ำยิงยิงขึ้นฟ้ายิงข่มขู่แล้วตะโกนบอกเลยว่าเดี๋ยวจะฆ่าล้างโคตร
เสร็จแล้วก็หนีไปค่ะ นี่มาง้อเมียมาตามเมียกลับ นี่มาง้อมาง้อเมีย โอ้โห
โอ้โหดีนะไม่มีใครบาดเจ็บนะคะดูกระจกหน้าบ้านสิครับ
ตำรวจสพโคกงามเข้าไปตรวจสอบค่ะ
บ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลโคกงามอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะคะ
เป็นบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้ นี่ดูกระจกหน้าบ้าน
มีรอยกระสุนแล้วก็กระจกแตกแบบเนี้ยครับส่วนชั้นสองค่ะ
เป็นห้องนอนนะคะก็เป็นไม้อะนะห้องนอนมีรอยถูกงัดจากด้านนอก
มีหัวกระสุนปืนจุดสามแปดตกอยู่หัวหนึ่งมีปลอกกระสุนชนิดเดียวกันตกอยู่สี่ปลอกค่ะ
ก็ต้องเก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะคะนี่ดูสภาพบ้านแม่ยายเละเลย
บุกเข้าไปยิงถึงบ้านแม่ยายแบบนี้ครับ
นายธนาศักดิ์คนก่อเหตุเป็นลูกเขยเจ้าของบ้าน

จากการสอบสวนลูกชายเจ้าของบ้านค่ะ

เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มเมื่อคืนนะคะ
ตัวเองกับภรรยาและลูกสาวขวบหนึ่งนอนอยู่ห้องด้านล่าง
นางวาสนานาราศีอายุห้าสิบปีพี่สาว
ที่หนีมาอยู่กับแม่วัยเจ็ดสิบเก้าเนี่ยค่ะที่หนีมาอยู่บ้านหลังเนี้ย
นอนอยู่ชั้นบนก็คือชั้นสองของบ้าน
นายธนาศักดิ์พี่เขยมาตามหานางวาสนา
มาตามหาถึงบ้านแม่ยายบ้านหลังเนี้ย
มาถึงปุ๊บมาโวยวายอยู่หน้าบ้าน
พังประตูบ้านเพื่อนบ้านมาเจอมาห้ามก่อนรอบหนึ่งนะคะ
ตอนแรกกลับบ้านไป ผ่านไปสักพัก
นายธนาศักดิ์มาอีกรอบ
แล้วพุ่งชนเลยอะค่ะคุณผู้ชม ครับ
นี่มาตามเมียนะ แต่พุ่งชนบ้านแม่ยายนะ
จนบ้านพังอะค่ะนี่ค่ะ
แล้วก็เอาปืนจุดสามแปดยิงขึ้นฟ้า
ข่มขู่คนในบ้าน สามถึงสี่ นัด
ยิงใส่กระจกหน้าต่างห้องนอนด้านล่าง
กระสุนทะลุเข้าไปถึงด้านในห้องนอน
แล้วในห้องนอนมีนายสัญญาซึ่งเป็นน้องเมีย
แล้วก็มีภรรยาเขามีลูกสาวขวบนึงนอนอยู่
ดูสิโชคดีนะไม่มีใครโดนกระสุนนะคะ
โอ้โห ทีนี้ค่ะ
พอบุกเข้าไปในห้องไม่ได้ขึ้นไปชั้นสองเลยนะ
ภรรยาอยู่ชั้นสองกับแม่กับแม่ภรรยาแม่เนี่ยอายุเจ็ดสิบสามแล้ว
พยายามจะพังประตูเข้าไปนะคะ
แล้วก็ตะโกนขู่เลยว่าเดี๋ยวจะฆ่าล้างโคตร โอ้โห
แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นอีกสามถึงสี่นัด
โอ้โหนางวาสนากับแม่กอดกันอยู่ในห้องอะค่ะ ครับ

พอเปิดประตูไม่ได้นายธนาศักดิ์วิ่งลงมาข้างล่าง
ขับรถกระบะที่จอดอยู่หน้าบ้านแล้วก็หนีไป
คนในบ้านก็เลยโทรแจ้งตำรวจค่ะ
ประตูแล้วมันมันไม่พังครับประตูไม่พังแกก็เลย ยิงปืนขึ้นอีก แล้วแกก็มันไม่ออกนะครับ แฟนผม ร้อง แกก็ได้ยินเสียงเปี้ยงเลยครับ ยิง ตรงตรงนี้ครับ ผมผมนอนอยู่ตรงนั้น แต่แต่ช่วงที่ยิงมาเนี่ยผมกับแฟนกอดกตอนตอนนั้นพี่นอนอยู่ตรงไหนชี้ให้หน่อยครับันอยู่ครับ

เป็นเป็นลูกพี่ใช่ไหมผู้หญิงผู้ชายครับ

อายุสิบสองเดือนครับ โห
ดูสิยังดีนะไม่มีใครโดนกระสุนเข้าไปนะคะ
ส่วนภรรยาของคนก่อเหตุค่ะนางวาสนาก็บอกว่า

หาเรื่องชาวบ้านไปทั่วเอือมค่ะ

ก็คือบ้านหลังเนี้ยหลังที่เกิดเหตุนะคะ

แกงหนูหนูก็เลยลงมาอยู่กับแม่

แล้วก็เลยไปแจ้งบ้านผู้ใหญ่ไว้

ก็จะมีการออกไหมจับต่อไปตามขั้นตอนนะคะ
ทีนี้ถ้าคนแถวนั้นเห็นรถกระบะสีขาว
ทะเบียนสองสองหกหกเลยเนี่ย
ก็แจ้งเจ้าหน้าที่หน่อยไม่รู้ขับหนีไปไปจอดทิ้งไว้ไหน
หรือว่าหนีไปในเส้นทางไหนบ้าง